เหตุการณ์ที่เป็นข่าวมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละ
เห็นภาพท่านผู้ชมก็จำได้ ค่ะ
มีคนเอาคลิปกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุโขทัย
อืม มาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนบอกอยากให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
มีพระรูปหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
เอ๊ะแล้วท่านมาเข้าพักที่โรงแรมที่สุโขทัยได้ยังไง อืม
เป็นพระมาจำวัดอยู่ที่โรงแรมเนี่ยเหมาะสมหรือ อืม
นำซ้ำเนี่ยนะฮะ มันยิงภาพที่ตามตามกันมา
อันนี้คือสิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนี่เห็นไหมฮะ
ปีที่แล้วนะครับวันที่สิบเดือนแปดนะฮะ
มันจะมีภาพที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง

นี่กางร่มหอบถุงหอบข้าวหอบของเดินตามเข้าไปอีก
ไปทำอะไรไม่เหมาะสมกันหรือเปล่า

คือหลังจากที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
พระที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิด
เคยออกมาชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
บอกว่าภาพในกล้องวงจรปิดมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วเขาเอาไปทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้เสียหายต่อพระพุทธศาสนาด้วยเนี่ย

แต่คนที่เอาภาพมาร้องกับสื่อมวลชนอีก
เป็นอาจารย์สองคนในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ก็ยังไม่ยอมยุติการกระทำ วันนี้พระที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดตรงนี้ ค่ะ
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ไปกับทนายความเลยนะครับนี่ฮะ
เอาหลักฐานต่างไปพบภูมิกับการสพช้างเผือก

แล้วก็เตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ใส่ร้ายบิดเบือนข้อเท็จจริง

พระรูปนี้นะฮะก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเราอีกครั้งนะครับ
บอกว่าในกล้องวงจรปิดตอนนั้นน่ะ
ได้รับกิจนิมนต์ให้ไปร่วมประชุมที่จังหวัดสุโขทัย
ทีนี้ทางผู้จัดงานเนี่ยเขาจองโรงแรมให้พักนะฮะ ค่ะ

แต่ไม่ได้พักรูปเดียวนะฮะ
ก็มีบุคคลอื่นด้วยไปกันเป็นคณะ
แต่คนที่มาใส่ร้ายกลับเอาคลิป
ช่วงที่พระเดินเข้าที่พักรูปเดียวตอนสิบหกนาฬิกากว่าเนี่ย
เอามาใส่ร้ายให้เกิดความเสื่อมเสีย
เมื่อสักครู่เขาบอกเขาก็มีจดหมงจดหมายที่เอาไปเป็นบันทึกเป็นหลักฐานให้กับตำรวจ
บอกเรื่องขอความอนุเคราะห์วิทยากร
ยืนยันว่าไปเป็นวิทยากร
จังหวัดสุโขทัยดำเนินการตามมติมหาเทราสมาคมต่างนี่อะไรอย่างนี้
ทีนี้พระที่ไปแจ้งความวันนี้ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะพระศรีกา

อ่า ท่านบอกว่าโอ้โหมันทิ้งช่วงกันตั้งหลายชั่วโมง
อัตมาเดินเข้าไปเนี่ยสิบหกนาฬิกาศรีกาคนนั้นเดินเข้ามาตอนเกือบสองทุ่ม
แล้วเอาคลิปมาประติดประต่อกัน หาว่าเดินเข้าโรงแรมพร้อมกัน
นี่คือการสร้างความเสื่อมเสีย อ่าแล้วก็เอาไปเผยแพร่ตั้งแต่นู่นแล้ว ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีหกห้าแล้วก็ไปแชร์ในกลุ่มไลน์อีก
ถูกแจ้งความดำเนินคดีไป สามสี่ คดีแต่ก็ยังไม่ยอมหยุด
ล่าสุดมาปีนี้เอามาเผยแพร่อีกแล้ว อืม
ถ้าเราแสดงความบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กาย ของเราเนี่ย
มันก็เป็นความสบายใจเนอะ ส่วนกระบวนการยุติธรรม
เขาก็ว่ากันไป เราเราไม่ควรที่จะไป พระอาจารย์ว่าเรา
เราควรที่จะรู้ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรไปเนี่ย
ก็ควรจะศึกษาข้อมูลกันก่อน

พระรูปหนึ่งไม่ใช่ธรรมดาว่าอาตมาอยากไปไหมก็คงไม่อยากไปหรอก เราได้รับนิม
นะครับเราได้รับนิมนต์ แล้วเราก็ คนที่นิมนต์ก็คือหน่วยงานสาธารณสุข อ่านี่นะครับทุกผู้ชมครับก็เป็นคำชี้แจงของพระนะฮะที่
วันนี้ก็ไปพบตำรวจนะครับบอกเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดี
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับคนที่ออกมาร้องกับสื่อมวลชนในครั้งนี้
นี่ฮะชื่อนายฉัดชัยรุ่งอรุณ นี่เขาเป็นนักศึกษานะนักศึกษาปริญญาโท
ของมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บอกว่าไม่กังวลที่ถูกฟ้อง
เพราะเจตนาเนี่ยต้องการให้สังคมรับรู้พฤติกรรมของพระรูปที่อยู่ในคลิป
แม้คลิปวงจรปิดจะไม่มีภาพที่ไม่เหมาะสมแต่ยืนยันว่าไม่ใช่หลักฐานเท็จ
พร้อมขอให้ต้นสังกัดของพระรูปนี้ย้อนกลับไปตรวจสอบถึงการบริหารงานภายในวัดด้วย
เน้นเรื่องการหารายได้มากกว่าการส่งเสริมศาสนาหรือไม่
ก็มีคำถามว่าเอ้า คุณฉัตรชัยนับถือคริสต์ใช่ไหม
คุณชัดชัยบอกก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าศาสนาคริสต์ของเขาก็ไม่ได้สอนให้ลบหลู่ศาสนาอื่น
ที่ออกมาร้องเรียนเนี่ยต้องการให้ตรวจสอบพระรูปนั้นจริง
นาทีเขาจะคุยกันตรงไหนผมก็ไม่เห็น
นั้นผมก็ไม่ได้ไปกล่าวหาว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่นั่น

มีอาจารย์ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับ
ชื่อนายพรสินรัตนชูเดช อายุเจ็ดสิบสองปี

บอกว่าตัวเขากับนายฉัดชัยไม่มีเจตนาทำลายพระพุทธศาสนานะครับ
แต่ต้องการขจัดสิ่งชั่วร้ายที่แฝงอยู่เท่านั้น
ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานไว้ทั้งหมดไว้เหมือนกันนะ
ถ้าพระรูปนั้นแจ้งความดำเนินคดีก็พร้อมต่อสู้เหมือนกัน
แม้ว่าในคลิปวงจรปิดจะไม่มีหลักฐานถึงขั้นเห็นเรื่องการเสพเมถุน
แต่พระไปพักไปจำวัดในโรงแรมเนี่ย มันเหมาะสมไหม
และหากพระประพฤติดีเนี่ยทำไมมีเรื่องฟ้องร้องอยู่หลายคดีเหลือเกิน
ค่ะ อ่าทางฝั่งของคนร้องเรียนเขาบอกก็ดีเหมือนกัน
จะได้ตรวจสอบกันทางขบวนการตามขั้นตอนทางกฎหมาย